เอามาดูเรื่องของพี่คนนี้หน่อยค่ะเป็นนุ่มลูกครึ่ง นะคะ ครับ
ก็โบกแท็กซี่บอกจะไปคาราโอเกะไปส่งหน่อย

ไปถึงร้านบอกพี่พี่ไม่ต้องไปนั่งกินเหล้าด้วยกัน นั่น
กินเหล้าเป็นเพื่อนหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวให้เงินสองพัน
แท็กซี่ก็เอาสิคะ ไม่ต้องวิ่งนะคะ ผมก็เอาครับ
ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนกับพี่เขาค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นไปดูกันค่ะ
แล้วพี่ก็ไม่มีตังค์แต่พี่ก็มาจ้างผมสองพัน
ให้มานั่งเป็นเพื่อน ถูกไหมดีนะพี่ไม่สั่งเยอะกว่านี้
ถ้าสั่งเยอะไม่จุกเลยเหรอพี่เขาร้านเขาเดือดร้อนพี่เข้าใจไหม

พี่ก็กอดเขานู่นนี่นั่น ผมก็เห็นอยู่แล้วพี่ก็คล้อง
พวงมาลัยตั้งหลายอันผมยังบอกพี่พี่คล้องหลายอัน

ทีเดียวก็คนมันนั่งแล้วมันนั่งแล้วผมก็อยากได้เงินพี่
เข้าใจว่าก็เลยต้องรอไงถ้าผมออกเลย
รื่องพี่โอเคนะ ขอบคุณมากนะครับ ไม่ไม่ผมไม่พาพี่ไปแล้วไงโรงพักไง ก็คือผมยกโทษให้ อ่าคือตอนขาไปเนี่ยพี่เขาพูดเยอะนิดนึงขากลับแท็กซี่พูดเยอะเลยค่ะเพราะว่าเทศนาอยู่เกิดอะไร
เขาจอดติดไฟแดงอยู่หน้าโรงพยาบาลตากศิลป์
ผู้ชายคนในคลิปเนี่ยลักษณะคล้ายลูกครึ่งก็มาเคาะกระจก
ไปส่งที่คาราโอเกะย่านปิ่นเกล้าหน่อย
ระหว่างทางก็นั่งคุยกันนะเขาบอกชวนเขา
แท็กซี่นี่แหละไปนั่งเป็นเพื่อนบอกจ้างเดี๋ยวให้สองพันบาท

พอไปถึงร้านโอ้โหสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเลยค่ะ
เรียกสาวนั่งดิ้งมาด้วยมานั่งข้าง

อันนี้จะหลายตังค์แล้วคนเล่าให้ฟังนะคนเล่าให้ฟัง

เออแต่ไปสามสี่รอบก็เยอะด้วยนะคะ ครับ
ก็ไปเหตุการณ์ก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งถึงเวลาเช็คบิน
ออกมาค่ะค่าอาหารประมาณ สี่พันห้าร้อย
รวมค่าทิพย์ค่าสาวนั่งดริ้งค่าพวงมาลัยคล้องนักร้อง
เบ็ดเสร็จเจ็ดพัน เจ็ดพันนี่ก็เยอะนะ พี่ไม่มีเงินจ่ายบอกไม่มีเงินสดนั่นไง ครับ
ตายแล้ว อ้าว ไงต่อดีแล้วเนี่ยใจคอไม่ดี
ทางร้านก็เลยเรียกตัวผู้ชายคนนี้เข้าไปสั่งสอนหลังร้าน
ไม่รู้สั่งสอนยังไงนะคะหลังจากนั้นก็ปล่อยตัวออกมา

สงสารก็เลยพาผู้ชายคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลตักศิลป์เหมือนเดิม
คือมาจากโรงพยาบาลตักศิลป์ เรียกไปร้านคาราโอเกะ ฮะ
แท็กซี่ก็เลยพากลับไปส่งที่โรงพยาบาลตากสินเหมือนเดิมให้ตังค์ไปอีกร้อยหนึ่งอีก สองพันไม่ได้
ให้เขาไปอีกร้อย หนึ่ง โอ้โห ให้ไปอีกร้อยหนึ่งอีก เอออะไปฟังแท็กซี่กันหน่อยมันก็เลยกลายเป็นที่มาของคลิปนี้ค่ะ นั่งกินเป็นเพื่อนหน่อยถ้านั่งกินเป็นเพื่อนเดี๋ยวให้สองพันผมบอก
สองพันใครก็อยากได้ใช่ยุคนี้พี่ ผมก็หน้ามืดแล้วแหละว่าโอเคโอเคทั้งทั้งที่รถผมอะเป็นเวลาที่ต้องคืนรถแล้วผมก็เลยโทรไปบอกที่อู่ก่อนว่าขอควง ควงอีกกะหนึ่งก็คือ
คือเพิ่มอีกอีกทบหนึ่งอะพี่ก็คือกะเช้า ก็ตอนนี้ก็คือเข้าไปนั่งกินกับเขาเสร็จก็สั่งนู่นสั่งนี่เหมือนเปย์เลยอะพี่แต่ว่าเงินไม่เห็นตัวเงิน ค่าแท็กซี่ไม่ได้ด้วยพี่แล้วต้องฟักทุนตัวเองอีก
ก็ไปส่งเขาที่เดิมที่โรงพยาบาลตักศิลป์
แล้วผมถามว่าแล้วพี่เสร็จจากโรงพยาบาลเนี่ย
พี่จะกลับบ้านไปที่สุขุมวิทย์ซอยสาม
พี่มีเงินไหมไม่มีผมก็ให้เขาไปอีกร้อยหนึ่ง ไปนั่งกิน

ดีนะเขาไม่สั่งสอนพี่ไปด้วย